คราวนี้ไม่ใช่หอย

หอยหวาน ย่างอร่อย อะไรพวกนี้
เออ แม่
ไม่จะไปเรื่องหอยเมโลมามา

นี่ครับเจอในหอยเชอรี่แล้ว

กระแต้อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจริง
นางสาวธีรนุษย์อายุยี่สิบเก้าปี

นักข่าวมาดูวัดไหมวัดไหม

การเจอไข่มุกครั้งนี้

เล่าย้อนไปนู้นปีที่แล้วนู่น

นะถุงละยี่สิบจะเอามาชุบแป้งทอด

นี่ฮะนี่ครับที่เขาวัดอยู่เนี่ย
เห็นว่าสวยดีเก็บไว้อย่างดีเลยอย่างดียังไงใส่ตลับทองอ่ะไอ้ตลับแดงอ่ะ
นอกจากนั้นเคยเอาไปถามที่ร้านเพชรร้านหนึ่งร้านนี้บอกว่าน่าจะเป็นไข่มุกนะ
ก็อยากจะให้นักข่าวประสานผู้เชี่ยวชาญให้หน่อยฉันเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันของจริงหรือเปล่า มักสองสามจังว่าติดต่อไปนั่นน้องก็เลยว่าเอ้า มึงบ่แม่นไข่มุกบ่ว่าซั่นน้องข่อยว่า เออเว้าความซื่อ เอาไข่มุกอยู่ไสเดี๋ยวข่อย search เบิ่งในโทรศัพท์ เว้าความซื่อ
มันละ search เข้าไปเบิ่งมันละว่ามุก

ไปต่อไปที่ห้วยปลาข้อนะครับ
มีคนไปงมหอยเชอรี่ได้นะครับ
คนที่เอาหอยเชอรี่ไปขายเล่าบอกว่าวันนั้นลูกสาวอยากจะกินหอย
ก็เลยไปงมให้มันนะแล้วแบ่งขายชาวบ้านด้วย
ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเจอหอยเชอรี่มีมุกนะนะครับนี่คนหาหอยให้ข้อมูล
ส่วนกระแสข่าวที่เจอมุกในหอยที่นั่นที่นี่น่ะ
สิงหาคมที่ผ่านมามีคู่รักที่พยาวคุณผู้ชมฮะย้อนไป
ซื้ออาหารทะเลมารับประทานนะครับแล้วก็เจอไข่มุกในหอยหวาน
เป็นไข่มุกเมโลเพราะเขาไปพิสูจน์แล้ว
ต่อจากนั้นนะครับคนกินหอยหวานอีกเหมือนกัน
ที่อุดรธานีก็เจอมุกเหมือนกัน
กระทั่ง ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาหอยแคลงใช่ไหมปุ้ย
หอยแคลงที่ระยองก็เจอไข่มุกเหมือนกัน
ก็เลยมีคำถามว่าแท้จริงแล้วเนี่ย
หอยกี่ชนิดที่มันสร้างมุกได้ครับคุณผู้ชม
ทีมข่าวถามไปยังอาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
นักวิชาการที่ท่านเชี่ยวชาญด้านระบบนิเวศทางทะเล
ท่านให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อสังเกตมันก็ราคา มันก็
เรื่องมุกในหอยมาแบบนี้ครับ
เพื่อที่จะทำให้มันเรียบ
ถ้าเกิดอย่างเป็นหอยมุกเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดมันมีเศษเม็ดทรายหรืออะไรเข้าไปข้างในเนี่ย
มันก็ระคายเคือง มันก็พยายามจะปล่อยสารพวกนี้มาเคลือบไว้
เพราะฉะนั้นหอยพวกหอยมุกเนี่ยมันทำอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ
มันก็เลยกลายเป็นหอยมุกที่เรารู้จักกันดี
แต่ในส่วนของหอยอื่นๆก็สามารถปล่อยได้เช่นกัน
หอยอย่างหอยสังทนานอย่างที่เรามีได้ยินชื่อกันว่า
มีหอยมุกนะฮะเอออะไรต่างๆ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ ลักษณะเดียวกัน

ไอ้เศษอะไรเนี่ยที่เป็นเม็ดๆเนี่ยให้มันไม่ระคายเคือง
มันเป็นธรรมชาติ อาจารย์ทรย้ำ
มัน ก็พยายาม จะปล่อย สารพวกนี้ มาเคลือบ ไว้ หอยแต่ละชนิดมันสามารถสร้างมุกได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้มุกทุกชนิด
หอยแต่ละชนิด มันจะมีมูลค่าสูงเท่ากัน นะครับครับ อ๋อ
อันนี้ก็ลองไปให้สถาบันเขาตรวจสอบดูแล้วกันว่า
ที่ท่านมีอยู่มันมีน้ำหนักกี่กรัฐ
แล้วก็มีมูลค่าสักเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าถ้าเจอเยอะแบบนี้ก็นะ
มูลค่ามันอาจจะไม่สูงมากถึงเมื่อก่อนแล้วก็ได้